ทีนี้จะเน้นย้ำแล้วก็เตือนคุณผู้ชมสำหรับใครที่ต้องออกไปทำงานในช่วงเช้า

จะพาคุณผู้ชมไปดูถนนที่จังหวัดอ่างทอง

แล้วพอไปเจอถนนซุดแบบนี้ค่ะ
ตกลงไปได้รับบาดเจ็บ
แบบนี้เลยเป็นสภาพผิวถนนที่มันซุดตัวเยอะมากนะคุณรัชพร

ก็ก่อนหน้านี้มันเป็นถนนแต่ตอนนี้คงไม่ใช่แล้วเหมือนเป็นเหวเลยคุณผู้ชม
ระยะทางตรงนี้เจ็ดสิบห้าเมตรอยู่บนทางหลวงชนบท
แยกทางหลวงหมายเลข สามห้าศูนย์หนึ่ง ที่บ้านโคกช้าง อำเภอเมืองวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง
ก็น่าจะมาจากระดับน้ำในคลองชลประทานเนี่ยมันลดระดับลงช่วงนี้หน้าแล้งด้วยนะคะ
แล้วก็เลยทำให้คันทางมันซุดแล้วมันเป็นร่องยาวแบบนี้

แต่ทีนี้มีคนที่เขาไม่รู้ไง
เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตอนเช้ามืดร่วงลงไปได้รับบาดเจ็บนะคะ
คนที่ประสบเหตุเนี่ยคือนางสาวสมนึกวงประยูน
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานนี้เธอก็ขี่รถไปทำงาน
เส้นนี้มันไม่มีสัญญาณอะไรบอก
ตอนนักข่าวไปถามดูสิผ้าก๊อสยังปิดหัวปิดข้อศอกอยู่เลยนะคะ
บอกว่าตอนนั้นไม่รู้จู่มันก็วุบตกลงไปเลย
ได้รับบาดเจ็บหัวแตกนะเย็บสี่เข็ม
แล้วก็มีแผลถลอกตามร่างกายไปทำงานไม่ได้นะคะ
ตกไอ้บุ่มตรงนั้นลงไปเลยอะค่ะแล้วก็ มืดหน้ามืดเลย ก็โทรเรียกให้น้องไป รับอะจ้ะ แล้วก็ไปโรงพยาบาลเลย
ก็อยากให้กรมทางหลวงเขาดูแล
คือทำทางให้มันแน่นทั้งที่เพิ่งทำเองอะ

ยังใหม่แล้วยังซุดแบบนี้เนี่ยนะคะ
คือนายนิดเพชรคงผอแขวงการทางหลวงชนบทอ่างทองเนี่ยนะคะ

ไปนำรถแบ็คโฮลไปปรับแต่งหน้าถนนให้มันอยู่ระดับเดียวกัน

ให้ชาวบ้านเขาได้ใช้เส้นทางนี้ได้

และเดี๋ยวจะติดตั้งป้ายติดตั้งไฟส่องสว่าง
เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดอุบัติเหตุอีก
รวมถึงได้แจ้งเตือนผู้ที่ใช้ทางด้วย

สำนักวิเคราะห์วิจัยเนี่ยก็เดินทางมาตรวจ
เรื่องคุณภาพดินและวัดระดับ
จะได้เอาไปออกแบบแก้ไขปัญหา

อันนี้แก้ไขเบื้องต้นก่อนนะคะ